เริ่มต้นกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นประเด็นแรกของข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้
เป็นประเด็นอื่นไปไม่ได้นอกจากเรื่องนี้แหละค่ะ
วิวาทะระหว่างฝ่ายหนึ่งคือคุณช่อพันนิกาวานิช
จากฝากฝั่งอนาคตใหม่อีกฝ่ายหนึ่งจากฝากฝั่งพรรคพลังประชารัฐ
คุณเอ๋คุณเอ๋ปารินาไกลคุบนะคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่เราทราบกันแหละคุณเอ๋เนี่ยลักษณะคือเหมือนไปเชื่อมโยงว่า
เหตุระเบิดป่วนกรุงในกรุงเทพเนี่ยมันเกิดจากว่า สมาชิกพรรคอนาคตใหม่
ไม่ว่าจะเป็นคุณธนทรคุณช่อมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า
เพราะว่าไปโพสต์ไม่ใช่ข้อความอย่างเดียวนะเป็นรูปด้วยไง
สิเนี่ยภาพนี้คุณผู้ชมกลายเป็นประเด็นกันเลยนะคะ
ล่าสุดค่ะคุณพันนิกาวานิชหรือว่าคุณช่อโฆษกพรรคอนาคตใหม่
วันนี้เดินทางเลยนะ ไปยื่นฟ้องเอ๋ปรินาไกลคุปสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ
ไปที่สารอาญารัชดาพิเศษ
ปกติเนี่ยเวลาเราจะไปแจ้งความใครเนี่ยเราไปแจ้งตำรวจใช่ไหม
ตำรวจก็รวบรวมหลักฐานต่างเพื่อให้อายการส่งฟ้อง
แต่วันนี้คุณช่อบอกว่าจะไม่ทนไปฟ้องเองเลยไปยื่นฟ้องเองเลยนะคะ
ที่สารอาญารัชดาพิเศษ
แล้วสารก็มีการนัดไต่สวนมูลฟ้องในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้
วันนี้ฐานความผิดที่ไปยื่นกับ คุณเอ๋ปรินาไกรคุปก็คือฟ้องฐานหมิ่นประมาท
คุณช่อบอกว่าหากพบว่าหลังจากนี้ยังทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีก
ก็จะยื่นฟ้องในข้อหาความผิดเดิมก็คือหมินประมาทนั่นแหละ
มินประมาทที่ทำให้พักอนาคตใหม่เสื่อมเสียชื่อเสียง
ส่วนความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นั้น
พักอนาคตใหม่ก็มีการหารือกันแล้วว่าจะไม่ฟ้องในประเด็นนี้
ส่วนกรณีที่คุณเอ๋ปารินาไกลคุปไปแจ้งความกลับตนเองนั้น
คุณช่อมองว่าก็เป็นสิทธิ์ส่วนบุคคล
แต่ยืนยันว่าการฟ้องร้องครั้งนี้มีพยานหลักฐานชัดเจน
แม้ว่าก่อนหน้านี้คุณเอ๋มีการโพสต์ไป
แล้วก็มีการลบไปแก้ไข ใหม่ อะไรก็ตามที่มันหมิ่นเมเกี่ยวกับผิดกฎหมาย ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาไปแก้ใหม่ไงคุณช่อบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ
ทำงานดีแคปไปแล้วแคปทัน
เพราะฉะนั้นนี่แหละจะเป็นหลักฐานไม้เด็ด

จริงไม่ได้ต้องการแม้แต่จะให้คุณปรินาต้องติดคุกติดตารางอะไรนะคะ
และแน่นอนยิ่งไม่ต้องการเรื่องของเงินทอง
แต่ว่าการฟ้องร้องครั้งนี้วัตถุประสงค์ก็คือ
ต้องการที่จะให้สังคมได้เห็นว่าการเผยแพร่

เรื่องนี้มีความผิดทางอาญานะคะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดยิ่งกว่าความผิดทางอาญา
ก็คือเป็นการสร้างความแตกแยกเกลียดชังในสังคม
เราไม่อยากจะให้มีพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำซาก
นี่ก็คือจุดประสงค์จริงๆของการฟ้องร้อง
แปลง่ายจุดประสงค์จริงๆสำหรับการฟ้องร้องคือ

อย่ามาทำแบบนี้เลยเพราะมันเกิดความแตกแยกในสังคม

เมื่อวานคือคุณเอ๋ปารินาไกลคุบ
กลับมาจากต่างประเทศกลับมาช่วงเย็น
แล้วตอนแรกกะว่าเดี๋ยวจะไปแจ้งความกับตำรวจเลยนะ
ไปแจ้งความคุณช่อข้อหามินประมาทนี่แหละ

เมื่อวานก็เลยกลับบ้านที่ราชบุรีไปก่อน
ใช่ค่ะแล้วพอช่วงเช้าสิบโมงที่ผ่านมานะคะ
ไปเลยค่ะไปจริงเมื่อวานนี้ไม่ทัน
แต่วันนี้ทันเพราะมากับพี่วินแบบนี้
มาแบบนี้เลยนะคะซ้อนแบบนี้เลย

มาที่สนลุมพินีสิบโมงค่ะ
คือแต่ว่าตอนแรกเนี่ยเดินทางไปผิดสถานีตำรวจหน่อยนะคะ
ไปที่สอนอทองหล่อเพราะว่าคุณเอ๋บอกว่า
สอนอทองหล่อมอยู่แถวบ้านไงก็เลยจะไปแจ้งความที่ตรงนั้นนะคะ
แต่เขาบอกว่าให้มาที่สอนอนลุมพินีก็เลยรีบมา
ขั้นตอนแรกนั่งรถไฟฟ้ามาก่อนแล้วก็ต่อวินมานะคะ
บอกว่ารีบมากเลยมาแจ้งความดำเนินคดี
กรณีไหนข้อหาไหนก็คือข้อหามินประมาทเช่นเดียวกันเลย
เหมือนที่คุณช่อแจ้งความนะคะ
จากกรณีที่คุณช่อแถลงข่าวใส่ร้ายคือเนื้อหานะ

เนื้อหาลักษณะใส่ร้ายตัวเองว่าเป็นคนทำให้สังคมเกิดความแตกแยก
คุณเอ๋ยืนยันนะคะว่าส่วนตัวมั่นใจเหมือนกันในพยานหลักฐานของตัวเอง
เพราะมีคลิปวิดีโอช่วงที่มีการแถลงข่าว
เขาบอกว่าแต่ละคำเนี่ยลักษณะบอกต่อว่าใส่ร้ายทำให้ตัวเองเกิดความเสียหาย
นอกจากนี้ขอความเห็นใจกับสังคมด้วยนะคะบอกว่า
อยากจะให้สังคมเนี่ยมองย้อนกลับไปหน่อยตัวเองสิ
เป็นคนที่ถูกกระทำถูกบูลลี่
ก็คือลักษณะล้อเลียนว่าร้ายใส่ร้ายเนี่ยนะคะ
แล้วก็ถูกสร้างข่าวปลอมมาตลอด
ถูกสร้างเฟซบุ๊กปลอมด้วย
ฟังเสียงคุณเอ๋หน่อยค่ะ ก็ให้เอาอันนั้นไปว่ากันที่ศาลได้เลย ดิฉันยินดีนะคะ ที่จะสู้คดีและดิฉันก็มั่นใจด้วยว่าดิฉันจะชนะนะคะ คือทางคุณเอ๋ยืนยันว่าทางเราไม่ได้เป็นคนโพสต์ภาพนี้ในเฟซบุ๊กหลักเหรอครับ ค่ะ ดิฉันอยู่จุดนี้ดิฉันก็ต้อง ยอมรับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ดิฉันรับได้

อยากให้คนใช้วิจารณญาณดูว่า
ใครเป็นคนชั่วคนเลวคนชังชาติ
และใครที่ทำงานให้ประเทศชาติบ้านเมืองกันแน่
ฟ้องมาฟ้องกลับ ไม่โกงแน่นอนเออ

ใครที่เป็นคนช่างชาติคนนั้นแหละเดี๋ยวจะโดน

ส่วนอีกคนนึงพี่มาแล้ว
เต้ค่ะมงคลกิจสุขสินทรานนท์นะคะ
หัวหน้าพักไทยศรีวิรัยแล้วก็เป็นสสคนเดียวของพักด้วยนะคะ
วันนี้เหมือนรู้ว่าเราถามประเด็นไลน์ว่าอะไร

บอกว่าจริงแล้วไม่อยากให้ทั้งคู่ฟ้องกันไปฟ้องกันมา
เพราะว่าทั้งคู่เป็นตัวแทนของประชาชนเป็นผู้แทนของประชาชน
อยากให้เอาเวลาไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน
น่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่านะคะ

เสียเวลาทำงานความขัดแย้งแบบนี้น่าจะคุยกันได้